ทีนี้เนี่ยตลอดระยะทางการวิ่งของพี่ตูนที่เรานำเสนอข่าวมา
ก็มีบาดเจ็บบ้างก็มีบางอย่างที่ขอความร่วมมือว่าอย่าทำนะ
เดี๋ยวพี่ตูนจะได้รับบาดเจ็บแล้วเราก็ได้เห็นคณะวิ่งเขาก็จะมีจุด
ที่อยู่ล้อมรอบตัวพี่ตูนเอาไว้ทีนี้เนี่ยทีมข่าวของเราก็เลยอยากทำให้ดูว่า
คณะวิ่งโครงการเก้าคนละ เก้าที่เขาวิ่งล้อมรอบพี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยค่ะ ครับ
จุดไหนเป็นใครยังไงกันบ้างแล้วก็มีหน้าที่ทำอะไร
เพราะว่าตลอดทางจะมีคนมอบเงินบริจาคบางคนมอบของเด่นของดังของจังหวัดน่ะ
หม้อปลาอินซีตัวใหญ่ก็มี
ผมยังกังวลอยู่ในผ่านวัชบุรีมาได้
กลัวเอาโอ่งมังกรมามอบไม่รู้จะแบก
มีมอบแบบกล้วยเป็นเครืออย่างนี้ก็มีค่ะ
ทีนี้มาดูเลยว่าแผนผังการวิ่งของคณะโครงการนี้เก้าคนละเก้าเนี่ย
เขามีใครวิ่งตรงไหนกันบ้างนะคะ
ทีมงานหลักแบบนี้ค่ะมีอยู่ด้วยกันหกคน
คนแรกชื่อว่าคุณแดนคุณแดนเนี่ยวิ่งนำหน้าเลย
คนแรกเลยนะคะจะห่างจากขบวนไปประมาณสิบเมตรเขาจะคอยเช็คเส้นทาง
ป้องกันใครเข้ามาขวางด้านหน้านี่คือคนแรกเลยนะคะ
อันนี้หน่วยล่วงหน้า ใช่ขยับมา
คนที่สองคุณสันคุณสันเนี่ยเป็นนักวิ่งระยะไกล
จะวิ่งอยู่ด้านหน้าฝั่งซ้ายเพื่อที่จะคอยกันค่ะ
เวลาคนจะเข้ามาไม่อยากจะให้ประชิดตัวมากจนเกินไป
ที่อยู่ตามขอบถนน ใช่ฝั่งซ้ายก็คือริมถนนพอดีริมทาง
ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะคอยเคลียร์พื้นที่โดยเฉพาะช่วงที่มีคนเยอะ
หนาแน่นตามจุดต่างเนี่ยค่ะคุณซันคนนี้แหละจะคอยกันคอยดูให้
ส่วนคนที่สามคือคุณตู้ คุณตู้เนี่ยเป็นช่างภาพประจำขบวนค่ะ
คอยถ่ายภาพตลอดทางเลยนะคะก็อยู่ด้านซ้ายของคุณตูนจะอยู่ใกล้หน่อย
ช่วยกันคนด้วยไม่ให้เข้ามาใกล้คุณตูนมากเกินไปนะคะ อยู่หลังคุณซันนิดนึง
คนที่สี่คุณเอียดค่ะ คุณเอียดคนนี้เป็นนักวิ่งทีมชาติไทยนะคะครับ
วิ่งประกบด้านหลังซ้ายก็คือช่วยดูพี่ตูนเผื่อล้มเผื่ออะไรเผื่อมีอะไรมาขวาง
ก็คอยประคองอยู่ด้านหลัง นะคะคนที่ห้าคุณเอสค่ะ ครับ
คุณเอสเป็นนักวิ่งจากสหรัฐอเมริกา ตั้งใจมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
อยู่ด้านหลังคุณตูนเหมือนกันคอยดูเวลาใครจะเข้ามาใกล้ใกล้
คุณเอสเนี่ยเป็นคนที่วิ่งกับคุณตูนตั้งแต่อำเภอเบตงจังหวัดยาลา
วิ่งมาตลอดวิ่งด้วยตลอดค่ะ
คนที่หกคุณป๊อกค่ะคุณป๊อกเนี่ยเป็นคนที่วิ่งประกบคุณตูนทางด้านขวา
เพื่อดูรถระหว่างทางด้านขวาเป็นด้านรถวิ่งไงฮะ
คุณป๊อกเนี่ยจะคอยดูตรงนี้ล่ะแล้วก็จะเป็นคนถือถุงใส่เงินบริจาคค่ะ
คุณป๊อกก็เป็นนักวิ่งอีกคนนึงนะคะที่วิ่งมาพร้อมกับคุณตูนจากอำเภอเบตงเหมือนกัน
ขวาสุดเพราะฉะนั้นถ้ารถมาเนี่ยป๊อกโดนก่อนเลย
ป๊อกกับเอสเนี่ยโดนก่อนเลยค่ะสองคนอยู่ฝั่งขวาเนี่ยค่ะ
คอยดูรถคอยกันรถให้นะคะ
นอกจากนี้มีทีมแพทย์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีทีมแพทย์มีคนในวงการต่างที่ร่วมวิ่งไปด้วยเนี่ย
แม้จะไม่ได้มีการวางตำแหน่งแบบหลักเอาไว้นะคะ
แต่ทีมงานทั้งหมดนี้เขาก็จะคอยดู

ไม่ให้ออกนอกกลุ่มจนเกินไปเพื่อป้องกันอันตรายด้วยนะคะ

ยิ้มแย้มให้กันเพราะว่าทุกคนที่มาคือมาด้วยใจ
อยากจะบริจาคอยากจะเห็นพี่ตูนใกล้
ก็เหมือนกับมาต้อนรับมาเป็นกำลังใจ
ดังนั้นทุกอย่างจะอรุมอร่วยกันหมดนะคะ
ก็เป็นทีมงานหลักนะฮะที่จะวิ่งในคณะวิ่ง
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความเรียบร้อยนะครับ
ไม่รวมท่านอื่นนะที่ก็จะวิ่งวิ่งคู่กัน

ไม่กี่กิโลก็พักอะไรแบบนี้นะ

ทีนี้ในส่วนของประชาชนล่ะ
เราก็พูดคุยกันมาตลอดหลายครั้งหลายหนนะครับ

เกี่ยวกับเรื่องของการเซฟพี่ตูน
ซึ่งก็ต้องวิ่งไปอีกหลายจังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นก็มาดูกันหน่อยนะครับว่า
ประชาชนที่มารอตามรายทาง
เราจะทำอย่างไรกันได้บ้างนะครับ
อย่างแรกเลยที่ขอความร่วมมือสำหรับประชาชน

ทีมงานขอให้จอดรถไว้ที่ข้างทาง

บางคนจักรยานยนต์หรือว่า

มันอันตรายทั้งตัวเองแล้วก็คณะวิ่งเขา

ก็ภาพนิ่งภาพนิ่งกลัวไม่ทัน
เหมือนที่ดิฉันเคยพยายามไงเป็นโหมดวิดีโอ ยังแทบไม่ทัน ยังแทบไม่ทัน นะฮะแต่ว่าเอากล้องหน้าดีกว่า จะได้ ค่ะ
ข้างหลังท่านแล้วก็ท่านก็ไม่ทันพอไม่ทันท่านก็เหนียวบ้างรั้งบ้างอะไรบ้างพวกนี้มันเป็นอันตรายนะครับ
แล้วก็ขอให้ยืนรอเป็นแถวเรียงเดี่ยวข้างถนนหลังเส้นขาวของขอบถนนนะครับ
ไม่เหนียวคอไม่วิ่งตัดหน้าไม่เข้าประชิดตัวไม่กระชาก
หรือดึงรั้งพี่ตูนให้หยุด
งดการเซ็นทุกอย่างระหว่างทางวิ่ง
แล้วก็ขอให้เข้าคิวตามที่ทีมงานจัดเตรียมไว้
คิดดูวิ่งมาระยะแบบนี้คุณเขียนมาสอน
อยู่ดีมีคนมาดึงมาเหนียวให้หยุดเนี่ย

หรือว่าตูนวิ่งแล้วหยุดเองเพื่ออยากจะให้ลายเซ็น

อย่าส่งของหนักให้ด้วยนะคะของหนักเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะคะ
แล้วก็บางทีคุณตูนต้องก้มเงยรับของ อะไรแบบนี้ก็อาจจะทำให้บาดเจ็บได้อืม
ทีนี้วันนี้คุณตูนเขาบาดเจ็บนะคะที่มือมือข้างซ้ายค่ะ
เพราะว่ามีคนบริจาคเงินแล้วก็คุณตูนก็คว้ามือไปรับพอดี
คาดว่าน่าจะไปโดนเครื่องประดับของคนที่ยื่นมือมาค่ะ
หรืออย่างเงินที่คล้องมาเนี่ยมีแม็กซ์ไง
ทำให้นิ้วเนี่ยเลือดออกเลยนะคะ ก็สามารถบริจาคโอนเงินผ่านทางแอปพลิเคชันมือถืออะไรอย่างเงี้ย ได้นะ คะ ครับ อืม ครับ
เนี่ยภาพที่บาดเจ็บอะ บาดเจ็บอะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นภาพจากโดรนก็จะได้ยินเสียง ครับ
คนที่อยู่ที่ร่วมวิ่งก็บอกว่าเนี่ยอย่าดันนะคะอย่าดันนะคะ
ก็ได้ยินเสียงว่าคุณตูนบาดเจ็บนะคะที่มือฝั่ง
จังหวะที่ตูนเขาวิ่งก็จะเหมือนเขาก็ดูนิ้วเขา
ใช่ค่ะ ก็ระวังหน่อยกันแล้วกันนะฮะช่วยกันระวังนะครับ
นี่ไงเลือดเลยเลือดปากนะคะก็มีเลือดไหลนิดหน่อย